การแบบนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคนพอจะยิ้มออก แต่ในคำยิ้มออกเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันยังไงยังไงอยู่นะ ในเรื่องของการช่วยเหลืออะไรต่างๆแต่ว่าแน่นอนล่ะน้ำจิตน้ำใจคนบันเทิงยังส่งกันอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเป็นสามีภรรยาคู่นี้เลยนะคะคุณเอมมี่กลิ่นประทุมกับซีศิวัฒน์ค่ะ แท็ก ทีมกันเข้า ค่ะ จ้ะ โอ้โ ฮ

ในระหว่างทำด้วยค่ะอยากให้คนที่ได้รับเนี่ยอารมณ์ดีมีความสุขเมื่อได้ทานของอร่อยอร่อยสะอาดสดใหม่แบบนี้นะคะโดยในคลิปเนี่ยคุณเอมมี่บอกเอาไว้บอกว่า
เตรียมของทั้งหมดนี้ไปจัดแจงให้กับพ่อแม่พี่น้อง

กินกันไปอิ่มกันไปเลยค่ะจุกนะ
ใช่นะคะเช่นเดียวกับนางเอกคนนี้นะคะ

เจ้าตัวนะคะจัดแจงเตรียมอาหารแห้งไข่ไก่จำนวนหลายสิบแพ็คเลยค่ะ
เพื่อส่งกำลังใจให้กับคนที่กักตัวย่านสายใหม่นะคะศูนย์บริการสาธารณสุขนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงนะคะหนุ่มปออันนบนั่นเองนะคะ
ก็นำข้าวกล่องไปช่วยเหลือนะคะแคมป์คนงานย่านคลองสามวาแถวบ้านเขานั่นแหละคุณผู้ชม
พร้อมส่งข่าวว่าที่นั่นเนี่ยยังรับผู้ป่วยนอกเขตมาแยกกักตัวด้วยนะคะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะฝากถึงคนที่ใจบุญว่า
แคมป์คนงานนั้นนะคะยังมีสิ่งขาดแคลนแล้วก็ต้องการของใช้ส่วนตัวมากมายอยู่นะคะ
ถ้าใครแบบมีความประสงค์จะไปบริจาคตรงนั้นนะคะ
ก็บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณปออนบจะช่วยหยิบยื่นตรงนี้ไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความช่วยเหลือดีนะคะที่เพื่อนมนุษย์มีต่อกันตอนนี้นะคะ

คนนี้ทำข้าวกล่องปันสุกนะคะสามร้อยชุดค่ะ
ในนั้นเนี่ยมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยหน้ากากอนามัยค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์
โรงพยาบาลละเจ็ดสิบชุดค่ะพร้อมส่งขนมของกินเป็นกำลังใจเล็กน้อย
ให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชวิถีด้วย
โรงพยาบาลราชวิถีตอนนี้รับบริจาคอยู่นะคะนิดนึงขอคนละเก้าบาทบริจาคกัน ได้ส่วนครอบครัวแจ๊สชวนชื่นนะคะก็ส่งมอบผู้ตรวจแรงดันบวกค่ะให้โรงพยาบาลด่านขุนทดเช่นเดียวกัน เป็นกำลังใจให้กันนะคะช่วย กันคนละไม้ อืม ค่ะอืมค่ะ
คนละมือแบบนี้แหละคือในสถานการณ์ที่เราเห็นแต่ข่าวร้ายอะ
ข่าวพวกนี้แหละมีการช่วยเหลือซึ่งการหยิบยื่นน้ำใจเนี่ยมันก็พอให้เรายิ้มได้บ้าง
ใช่นะคะเช่นเดียวกับข่าวของบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
เพราะว่าเรามีแต่ความสุขมอบให้ค่ะอย่างข่าวนี้นะคะ